ครับคุณผู้ชมน่ารักจริงถามไปก็กรุณาตอบมาเยอะเลย
ท่านก็บอกว่าเอาน้ำไปผสมกับใบยาสูบหยอด

นะฮะหลายท่านตอบมาเยอะทีเดียวเลยขอบคุณมาก
น้องคนนี้ไปโรงพยาบาลไม่ออกเหมือนกันใช่ไหมปุ้ย ครับ ไม่ออกไม่ออกของพี่อะ ฮะ ไม่ออกเหมือนกัน ค่ะแต่คราวนี้ของพี่เบิร์ดเลือดออกไหม นี่เลือดออกเลยค่ะ แล้วพอไปที่โรงพยาบาลไปห้องฉุกเฉินคุณแม่ของน้องบอกว่าสังเกตดูนะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะคะแล้วก็สักพักหนึ่งบอกว่าให้น้องกลับบ้านแล้วปรากฏว่าในหูเนี่ยยังมีแมลงอยู่เลยอะค่ะ นอนกับแมลงแบบนั้นทั้งคืนเลยแล้วก็เลือดไหลแบบนี้ค่ะ

นางสาวจินดาคุณแม่ของน้องวัยสิบสองขวบที่โดนแมงเข้าหูเนี่ยนะคะ
แมลงตดเหม็นถ้าใช่จริงเนี่ยมันกัดเจ็บมากนะ แมลงตดเหม็นเนี่ยนะลูกสาวเจ็บปวดทรมานมาก ใช่ครับ
ลั่นบ้านแล้วก็เห็นว่ามีเลือดไหลออกมาจากรูหู
ก็เลยพาลูกสาวไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพอไปถึงที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
คุณแม่บอกว่าสังเกตว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
เพียงแต่ให้เด็กนอนก่อนที่จะเอาที่หนีบมาหนีบ
แต่ก็ไม่เจอแมลงก่อนจะให้เด็กกลับบ้าน
ในสภาพเลือดเต็มหูไม่เช็ดไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
แมลงก็ยังคาอยู่ในรูหูลูกนอนเจ็บปวดทั้งคืน
กระทั่งรุ่งเช้าพาลูกไปหาหมออีกครั้ง
ก็พบว่าไอ้แมลงที่พยาบาลบอกว่าไปเจอตอนแรกเนี่ย
มันยังอยู่ในหูอยู่เลยค่ะพอไปหาหมออีกครั้งหนึ่งรุ่งเช้า
หมอถึงจะคีบแมลงออกมานะคะ
ก็ให้น้องกลับบ้านมาโดยสภาพที่แบบว่า
เลือดเต็มหูไปหมดเลย ไม่เช็ดไม่ทำ
แล้วก็แมลงคาหูแล้วเช้าถึงไป หาหมออีกรอบหนึ่ง

เราไปหาหมอแล้วหมอทำไงถึงถึงเจอแมลง เขาอะเช็ดเลือด
เช็ดเลือดออกแล้วเขาถึงได้เห็นแมลง
แต่หมอในห้องฉุกเฉินคือแกไม่ได้ทำความสะอาดก่อน
แกถึงได้ไม่เห็นตัวแมลง
แล้วแบบปล่อยเด็กกลับมาได้ไงทั้งที่ยังมีแมลงอยู่ในหู
ความสะอาดก็ไม่ได้ทำคืองงงงเป็นหมอได้ไงไม่รู้
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยพอเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
หลายคนก็เอาจริงก็โจมตีไปที่โรงพยาบาลดังกล่าว

ถึงขั้นว่าให้เด็กไปนอนอดทนความเจ็บปวดแมลงอยู่ในหูทั้งคืน
ทีมข่าวพยายามติดต่อสอบถามไปยังผู้บริหารโรงพยาบาลดังกล่าว

แค่ว่าตอนนี้กำลังสอบสวนเรื่องดังกล่าวอยู่นะคะ

ครับปุ้ยอ่านแล้วคันหูเลย